มีหนุ่มคนหนึ่งฮะเข้าไปกรีดยางขากลับจากการไปกรีดยาง
แงนมองดูท้องฟ้า เฮ้ย เจออะไรคะ

คุณผู้ชมช่วยผมดูหน่อยว่าใช่หรือไม่ใช่

ก็มีความเป็นริ้วเหมือนเสียญพญานาค
ก้อนเมฆเขาบอกว่าเออมันคล้ายเสียญพญานาคจังเลยดอลอยสวยเด่นอยู่บนท้องฟ้านะฮะ
ถ่ายภาพนี้คือนายชัยวัดยอดวามรีเขาบอกว่าตอนแปดโมงเมื่อวาน
ขณะกลับจากการกรีดยางใกล้บ้านนะที่กระบี่ระหว่างนั้นก็เงยหน้ามองบนท้องฟ้า
อ้าวสวยจังเลยเห็นก้อนเมฆรูปร่างคล้ายกับเสียญพญานาค
นะถ้าจะไปบอกใครก็กลัวเขาจะไม่เชื่อก็เลยถ่ายรูปไว้แล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้คลิปสั้น
แล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊คเขาบอกว่ามันก็แปลกดี
แล้วเขาบอกว่าตัวเขานับถืออิสลามนะไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องของลี้ลับอะไรอยู่แล้ว
แล้วก็ที่สำคัญเป็นวันมหามงคลด้วยเมื่อวานนี้
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่บังเอิญเกิดขึ้น
เขาก็โพสต์ไปแล้วก็มีคนแชร์ต่อกันเยอะแยะมากมาย